ค่ะคุณผู้ชมลูกวัวอายุหกเดือนเท่านั้นเอง

แต่ว่าดันตกลงไปในบ่อลึกถึงห้าเมตรเลยค่ะ
งานนี้เจ้าหน้าที่จะช่วยได้หรือเปล่าไปลุ้นเอาหน่อยนะคะ
ไปให้ดูเหตุการณ์นี้ที่บริเวณไร่แห่งหนึ่ง
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลวังม่วงตำบล หมู่บ้านวังม่วงตำบลไม้งามนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยเพราะว่ามีลูกวัวเนี่ยตกลงไปในบ่อ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลไม้งามอำเภอเมืองตากมาทันทีค่ะ
ถึงมาเจอเนี่ยลูกวัวหกเดือนตัวสีแดงน้ำตาน้ำตาเนี่ยนะฮะครับ
อยู่ในบ่อลึกถึงห้าเมตรซึ่ง ขอบบ่อเนี่ยสูงจากพื้นดินประมาณสามสิบเซนติเมตรด้วย
จ้าที่เห็นดังนั้นเอาอุปกรณ์เตรียมลงช่วยเหลือลูกวัวทันทีนะคะเจ้าของวัวบอกว่าได้เลี้ยงวัวตัวนี้เอาไว้แล้วก็ปล่อยให้มันกินหญ้าตามอิสระเสรี
ปรากฏว่าช่วงเวลาบ่ายเนี่ยสังเกตเห็นว่าเอ๊ะวัวตัวนี้มันชื่อน้องมณีนะคะ
มันหายไปไหนมันหลงฟุ้งอยู่ไหนก็เลยออกตามหาสุดท้ายค่ะไม่เห็นนะแต่ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงน้องมณีร้องดังมาจากก้นบ่อมาส่องดูอ้าวมณีตกลงไปแล้ว
แหละค่ะก็เลยได้เรียกกู้ภัยมาอะถามว่างานนี้เจ้าหน้าที่ทำยังไงบ้าง อ่า
ค่อยใช้เครื่องมือนี่แหละค่ะกางเอาไว้แบบนี้แล้วก็หย่อนตัวเองลงไปลงไปเรื่อย
อืมแล้วก็ไปเอาพวกสลิงบ่วงเนี่ยคล้องกับตัวน้องมณีเนี่ยนะคะดึงขึ้นมา
ยี่สิบนาทีค่ะยี่สิบนาทีเท่านั้นนะคะก็สามารถช่วยเหลือน้องมณีลูกวัวตัวนี้
ได้สำเร็จค่อยหน่อยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนักเนอะจริงนะ
แล้วถ้าพูดถึงลำตัวของมันกับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของบ่อเห็นไหม
ตัวมันก็ใหญ่กว่ามันก็ต้องงอตัวอย่างนี้ค่ะลำบากพอสมควร
แต่พอถึงขึ้นมาได้แล้วนะคะโอ้โหน้องดีใจอะ
วิ่งกลับไปหาแม่กลับไปเข้าฝูงทันที
ไม่ทันจะได้ให้หน่วยกู้ภัยได้ถ่ายรูปด้วยเลย
หรือไม่ทันจะได้ขอบคุณเลยนะคะ ตกใจอะ นั่นดิ
สัญชาติยานมันเห็นไหมพอถึงปุ๊บวิ่งเลย
นะคะอยากจะวิ่งเต็มที่แล้วเนี่ยสลัดสลัดสลิงแล้วก็ไปซะ
ธรรมชาติของสัตว์แหละเราเห็นหลายตัวแล้วนะคะ

หนึ่งอาจจะกลัวอาจจะตกใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ก็เอาเห็นภารกิจแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ทุกคนเลยนะคะ
ที่ได้ช่วยเหลือหนึ่งชีวิตเห็นไหม
คุณต้องฝึกไทยชีวิตโคแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดี

อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ให้มันผ่านไป

จากนี้ไม่มีแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว